อันนี้ที่บอกว่าบ้านนี้เนี่ยเพราะว่าเขากำลังจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ
สำหรับคุณพันธ์วรการนักร้องแล้วก็เป็นนางเอกด้วยนะคะ
กำลังจะแต่งงานมีภาพพรีเวดดิ้งมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย

เห็นพันธุ์แบบเป็นสาวห้าวเท่แต่พอมาเวอร์ชันนี้ก็มุ้งมิ้งอยู่เหมือนกันนะคุณ
นี่แหละค่ะเปิดเผยภาพแรกในการถ่ายพรีเวดดิ้งแบบสไตล์เกาหลีนะคะ

ซีรีส์เก่าใหญ่ว้าวุ่นใยวุ่นวายกับนายชาเย็นพอยอนี้ค่ะ
แฟนก็ไม่พลาดที่จะเข้ามากดไลค์แสดงความยินดีกันแบบรัวเลยนะคะ
ให้กับว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงค่ะ
แล้วก็สำหรับงานแต่งงานของพันธุ์นะคะ
จะจัดขึ้นวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดชุมพรบ้านของฝ่ายชายนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชายเนี่ยแฟนคุณพันธ์เนี่ยชื่อคุณปลั๊กเขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มหน้าตาดีอยู่นะคุณ
บกันมานานแล้วด้วยคู่นี้ถึงจะไม่หวือหวาสักเท่าไหร่
แต่ว่าเลขดีทีเดียวคบกันมาแปดปีแล้วค่ะ
ที่สำคัญต่อไปก็รอลุ้นทายาทกัน